แฟนคลับอาจจะด่าพี่มากขึ้นก็

แฉได้ดูค่ะเขาก็น่าสงสารดีเนาะ

ดูแล้วเป็นคนซื่อ
บริสุทธิ์ ก็ก็สมกับที่เขาได้เล่นละคร เก่ามาเล่น
อ๋อเออเขาขอบคุณก็ก็ควรจะ

เยอะเลยนะ หลังจาก ที่เล่น

ได้มีความสุขกับการที่เขาทำงานที่เขารัก
ต่อไปในข้างหน้า กับการที่จะมีโอกาสได้รับเกียรติอีก

ที่ได้ได้มีความสุขกับสิ่งที่น้องเขารับตรงนี้ครับ คงไม่ไม่ต้องมาก็ได้นะคะเพราะจะไม่ใช่คนอย่างนั้นค่ะ เป็นคนอย่างเขาเท่านั้นเลยค่ะ เมื่อไหร่ ยังไม่มีใครยังไม่
ไปมานะคะหรืออาจจะมาแล้วที่นี่อยู่ก็ได้เพราะที่นี่อยู่ออฟฟิศตลอดเวลา ได้
ค่ะถ้ามีโอกาสได้มีโอกาสบุญพา
นาสุข ก็คงได้ร่วมงานกัน อะไรครับ
พี่ม้าพี่ม้าก็คงเตรียมตัวขึ้นนะนะ

ฟองไม่ใช่สิบฟองวันนั้นเขาก็เจอพี่ที่งานวัด

ถามค่ะแต่ก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วไปหาเอาเอง
ขอบคุณน้องเขาเพราะว่าเขาก็ทำงานหนักกับพี่อะนะ
ก็สงสัยที่เขาไปรักษาก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นเชื้อรา
นะฮะก็ให้แค่ผมเนาะ
อย่าลามไปที่อื่นแล้วกันสงสารเขา

นะสงสารน้องเขาอะให้ให้ให้รักษาให้หายเร็วๆ

เรื้อรัง ว่า
ทุกคนครับพี่น้องไทย
ด้วยเพราะว่าพี่ไม่ได้ช่าง ช่างที่มีสามีเป็นช่าง ภรรยาเป็นช่างผมก็เลย
ว่าดีก็เปลี่ยนค่ะ สองตอนสุดท้ายนะคะขอให้ดูใช้สติสัมปชัญญะดูอย่างดี
ใช้สมาธิดู รักใครชอบใคร
นะคะ พี่พี่พี่ตัดต่อเรียบร้อยแล้วตอนจบ
จะอาจไม่ถูกใจใครก็ตามแต่ถือว่าพี่ขอ
ยอมรับผิดตรงนี้ด่าได้เตรียมตั้งรับแล้ว ว่าโดนแน่นอน

อันนี้แหละค่ะอันนี้แหละตัดสินใจเลย

ครเป็นของตัวเอง ประชาชนไม่ได้มาทำละคร
ให้ถูกใจแฟนและประชาชนที่ดูละครเรื่องนี้

เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่เรารัก
เราชอบตัดสินปัญหาตัวเองดีกว่า

แต่ตอนนี้ช่องสามไม่ต้องเลือกแล้ว
ดาราก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเรา
ก็อยากให้แฟนๆช่วยดูกัน แล้วก็ดูจอใหญ่จะสวยงามกว่า
กลัวไหมคะ ถ้า อันนี้ละครกระแสอ่าซ่อนเงารักก็จบแล้ว พี่คิดว่า

กับพี่ หรือละครพี่ถ้าผิดพลาดอะไรพี่ก็ขออภัยถ้า
ไม่ผิดแล้วทำให้พี่ผิดก็ ไม่ว่า
เบามากแล้ว
อ๋ออย่าเพิ่งลุกสิ น้องมันติดกล้องหลัง

ลบหน่อยพี่ปุ้ย

ไม่ได้จ้าไม่ได้นะครับที่หลังไม่ได้นะครับ ตรงไหนครับ มาจากไหนครับมาจากไหนครับ
พี่อู๊ด พี่อู๊ดไม่เอาพี่อู๊ด
ไป พี่ไก่ค่ะตรงกลางด้วยค่ะ พี่ไก่รบกวนตรงกลางด้วยค่ะ พี่ไก่ค่ะ พี่ไก่ค่ะตรงกลางเลยค่ะ ตรงนี้นะ
พี่ไก่ค่ะ